แต่ดื่มมาด้วยนะกลับมาเจอพี่หลับหลับ
แต่ว่าเปิดทีวีไว้เปิดไฟทิ้งไว้พี่เปลืองไฟ
ปิดไฟดิ จะเข้านอนก็ปิดไฟดิพี่สวนเลย
บอกพูดมากไปทำอาหารให้พี่ไหม
เถียงกันคุณผู้ชมวิ่งไล่ทำร้ายกันครับ
น้องมันนั่นน่ะแตงปี เอาส่งเลยเดี๋ยวน้องจะถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ห้องห้องห้องโอโทษก็ ห้องแล้วว่าเจ้าห้องมันละยังยังเขามาตอนน่ะ โอ้โหคุณผู้ชมนั้นปลุกปล้ำฟัดกันอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
หลังคาบ้านเพื่อนบ้านนะคือตอนแรกอะเหตุเกิดที่บ้านตัวเองก่อน
แล้วก็ข้ามไปบ้านฝั่งตรงข้ามเลยครับนี่บ้านเพื่อนบ้านเขาถ่ายไว้ได้ครับ
คือตอนแรกใช้อาวุธวิ่งไล่ทำร้ายกันนะจนมาถึงจุดนี้
คนพี่เนี่ยเอาไม้ฟาดหัวน้องไปก่อนแผลแตกเลยที่หัวน้อง
โมโหสิทำไงอะมีมีดพกมาด้วยปาดคอพี่ซะเจ็บสาหัสครับ
ช่วงดึกวันเสาร์ที่ผ่านมาสักสามทุ่ม ตำรวจกับกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

คนพี่ชื่อธีรยุทธ์อายุสี่สิบห้าปี
โดนมีดปาดลำคอเป็นแผลชะกันคุณผู้ชมฮะ
เลือดพลักทีมกู้ภัยรีบพาส่งโรงพยาบาลหน้าเลยเนี่ย

ส่วนคนก่อเหตุก็น้องน้องชื่อธีรพัฒน์อายุสามสิบเก้าปี

สภาพเลือดไหลเปื้อนเสื้อผ้าเต็มไปหมดคุณผู้ชม
นี่ฮะแต่เขาก็เจ็บไปเหมือนกัน
โดนตัวพี่เนี่ยโดนพี่ธีรยุทธ์เนี่ยนะ
ตีตีเข้าหัวตีเข้าหน้าผากเป็นแผลที่มือด้วยครับ
คนน้องให้การแบบนี้คุณผู้ชมเขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปรับจ้างสีข้าวมา

พี่นอนอยู่แล้วเปิดพัดลมทำไมอะ
เปิดทีวีทิ้งไว้ทำไมมันเปลืองไฟ
ก็เข้าไปต่อว่าพี่ชายครับ
แต่พี่ชายก็คือพี่ธีรยุทธ์เนี่ย

บอกเฮ้ยบ่นจังเลยธีรพัฒน์ไอ้น้อง

หลังจากนั้นพี่ธีรยุทธ์
ก็บอกเอ่อก็ใช้ไม้เนี่ย

ตัวน้องก็ถือมีดลักษณะชี้ขึ้นข้างบน

เออเขาย้ำด้วยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ

แทงที่บ้านแทงที่ไหน แทงที่ไหนครับเปิดวิ่งมาหาเอามา
เขาไปแต่งถูกกันไหนก็ อ๋อครับผม เขาเลิกก็ ก็ประมาณ

พอไปดูวงจรปิดของบ้านแถวๆนั้นครับคุณผู้ชมก็ได้เห็นตอนสักสามทุ่มห้านาทีนี่แหละที่มีเสียงคนทะเลาะกัน
พอคนทะเลาะกันปุ๊บหมาเห่าตามมาครับแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาหาลูกด้วยความเป็นห่วง
แล้วก็บอกว่าจะพาลูกไปอยู่บ้านอีกหลังเพื่อความปลอดภัย แล้วไม่นานนี่นี่ตอนคุณแม่เขาพาลูกออกมาแล้ว
จูงออกมาจากบ้านสองคนเนี่ยรีบวิ่งไปเลยนะ ไม่นานนักเนี่ยมีรถกู้ภัยเข้ามาในพื้นที่
ตามมาด้วยรถตำรวจครับก็เข้ามาในที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นก็คุมตัวผู้ก่อเหตุก็คือคนน้องเนี่ยไปที่โรงพยาบาลเวียงสาครับ
แพทย์ก็เย็บแผลแตกที่หน้าผากสามเข็ม
อ้าวคุณผู้ชมฮะ ที่บอกว่าน้องเนี่ย น้องชื่ออะไรนะน้องชื่อธีรพัฒน์ ทำไม

เพราะว่าไปพบสารเสพติดในร่างกายด้วยครับ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นไปก่อนในเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีอาจจะต้องพ่วงข้อหาเสพยาไปด้วยแล้วมั้งเนี่ย